ไปดูต่อกันที่สาวสวยกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับนักแสดงหน้าใหม่ที่ใสกิ้งเลยทีเดียว
สำหรับน้องมุกดานั่นเองนะคะความปั๊วของนางเนี่ยก็มาแรงนะคะเข้าตาหนุ่มหลายคน
โดยเฉพาะพระเอกเจ็ดสีเนี่ยเห็นบอกว่ามีข่าวว่าตามจีบจนเป็นแฟนกันไปแล้วด้วยค่ะ
หนึ่งในนั้นที่เข้าข่ายก็คือหนุ่มไต้ฝุ่นตากเพชรนั่นเองเล่นละครด้วยกันนี่แหละ
อะตกลงจริงหรือมั่วไปฟังทั้งคู่แก้ตัวเอ้ยแก้ข่าวกันเลยจ้า
กับพี่ไต้ฝุ่นอาจจะสนิทกันในเรื่องหรือแบบเวลาเราคุยกัน
อาจจะทำให้ดูสนิทมั้งคะคนก็เลยแบบคิดคิดแต่ว่าไม่ใช่พี่ฝุ่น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
ไม่มี ค่ะแล้วก็คือไม่ได้จีบน้องเนาะ ไม่ได้จีบครับแต่ว่าก็มีแบบที่เรามีความชอบบางอย่างเหมือนกัน
เลยมีบางครั้งที่เรามาทำกิจกรรมข้างนอกด้วยกัน
โอ้โหสวยขนาดนี้หนุ่มที่ไหนไม่จีบก็ดิฉันว่าขยี้ตาใหม่

ก็เดี๋ยวรอดูว่าใครจะเป็นผู้ครองหัวใจของเธอกันค่ะ